นี่ก็เหมือนกันสภาพตัวเองก็สำคัญนะคะผู้หญิงคนนี้เขาบอกเป็นสาวใหญ่
ถามมันไม่บอกชื่อหรอกใส่ชุดมาสีขาวทั้งชุดเลยนะ
ขับรถกระบะมาอยู่ดีดีไม่รู้ยังไง
ไปชนกับรถเก๋งค่ะแต่ชนรถเก๋งแล้ว
มันเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของเด็กนักเรียนที่เขามา
เพราะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วรถเนี่ยพอมันเกิดการชนมันหมุนคว้าง
ไปชนกับกลุ่มน้องๆนักเรียนเทคนิคค่ะเจ็บระนาวนับสิบคน
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยชาวบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือ
น้องนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคปากช่องนี่แหละได้รับบาดเจ็บ
โอ้โหแต่ละคนน่ะนอนร้องโอดอวยอยู่เนี่ยบนถนนนะคะ
ตรงนี้มันเป็นทางโค้งบ้านท่างอยนะคะริมถนนมิตรภาพสายเก่า
อยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมา
ดูสภาพรถกระบะคันนี้ซะก่อนด้านหน้าเนี่ยเละพังทั้งคัน
ล้อหน้านี่โอ้โหเนี่ยมันฉีกออกมาแบบนี้เลยอะนะคะ
ยางก็คงระเบิดแล้วค่ะนะคะนี่แหละพอเข้าไปถูกกระบะนะคะ
คือน้องน้องอะเจ็บเพราะถูกกระบะเนี่ย
ประสานงามาโดนรถเขาเพราะรถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ย
ป้ายทะเบียนงองูขอไข่เจ็ดแปดห้าแปดมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองปากช่อง
ประสานงาไปชนกับรถเก๋งสีแดงคันนี้นี่นี่นี่ที่อยู่ตรงเนี่ย
ใต้ต้นไม้ตรงเนี้ยนะคะสภาพรถเก๋งไม่ต่างกันกับรถกระบะคันเมื่อกี้
ล้อด้านหน้านี่ยุบเข้าไปในตัวรถเลยทีเดียวด้านข้างนี่พังเป็นแถบ
รถเก๋งคันนี้พอถูกชนเสร็จมันเกิดการกระแทกกันอย่างแรง
แล้วรถมันหมุนคว้างค่ะคุณผู้ชมทีนี้มันก็เลยหมุนไปชนกับรถจักรยานยนต์ของนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคปากช่องอีกทีหนึ่ง
ซึ่งน้องๆเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหลายคนหลายคันแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันเป็นจำนวนมาก
อย่างที่บอกว่านอนเกลื่อนอยู่บนถนนนอนร้องโอดโอยกันกว่าสิบคนค่ะและมีคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัส
มีคนที่ขาหักผิดรูปด้วย เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลปักช่องนานานะคะ
แล้วก็คนขับรถเก่งก็บาดเจ็บเหมือนกัน คนขับรถกระบะอย่างที่บอกเป็นสาวใหญ่ค่ะ
สวมชุดสีขาวมาคนเดียวแหมอันนี้นี่นี่นี่ให้ทั้งสองท่าน วิจารณญาณกันเอาเองแล้วบอกสิคะว่า โอ้โห
แบบนี้เป็นยังไงคะ อ่า ถูกค่ะ เมาค่ะเมา ไม่ปกติล่ะ
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะคะใครถามอะไรก็ตอบไม่ถูก
ไม่บอกชื่อด้วยบอกแต่ว่าไปงานบวชมา อืม
มานิดหน่อยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น

ไอ้เกียงดีพอเล็บเต้น
พี่ขวัญบอกผู้หญิงคนนี้บอกว่าอะไรนะดื่มมานิดหน่อย

โพสต์ตอบอย่างนี้จริงๆนะคะเนี่ยคุณผู้ชม

คือถามไม่ตรงคำตอบเขา

ตำรวจสพปักช่องนำตัวสาวรายนี้ไปสอบสวนต่อที่โรงพัก

และแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปค่ะ